ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่บ้านเพระยองนะฮะ
มีคุณยายอายุ แปดสิบเอ็ด ปีปกติคนเท่าคนแก่เขาชอบทานกล้วยน้ำว้าใช่ไหม
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะเป็นโรคอัลไซเมอร์
ท่านก็ไปทานกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะปรากฏว่ากล้วยน้ำว้าติดคอค่ะ
ติดคอนะคะจนกระทั่งคุณยายเสียชีวิตค่ะ
คุณยายผู้โชคร้ายรายนี้ก็คือคุณยายสินศรีสว่าง
น้ำก็เยอะแล้วนะคะเนี่ยค่ะกล้วยที่แกทานเข้าไปหวีนี่นะคะกล้วยต้นเหตุนะคะ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านบ้าน

พยายามที่จะยื้อชีวิตปั๊มหัวใจยื้อกลับมาแต่ไม่ได้จริง
น่าจะเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง

คุณวันดีเอี่ยมองค์เป็นญาติของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์
เดินไม่ได้หรอกเวลาจะทำอะไรก็ต้องคลานไป

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายพักอาศัยอยู่กับลูกสาว
มีอาชีพเป็นครูอยู่ที่อุทัยธานี
และหลังจากนั้นมาอยู่กับลูกชายที่ระยอง

อยู่กับลูกชายได้สักประมาณห้าเดือนเสร็จแล้วค่ะ

ช่วงเช้าทั้งลูกและหลานออกไปทำงานกันหมด
มีการหุงหาอาหารเตรียมไว้ให้

จะเป็นคนนำอาหารมาให้กับผู้ตายกิน
ทุกวันช่วงประมาณบ่ายโมง
หลังจากที่ให้ทานข้าวเสร็จแล้วตามปกติค่ะ
สิ่งที่ทำต่อคือหยิบกล้วยน้ำว้าให้กิน

เพราะว่าคุณยายชอบทานกล้วยน้ำว้ามาก
กินแบบนี้เป็นประจำเป็นประจำ
จากนั้นค่ะคุณวันดีบอกว่าเอากล้วยให้คุณยายทานเสร็จ
ตัวเองก็เลยไปเข้าห้องน้ำออกมาอีกทีค่ะ
พบว่าคุณยายนอนลักษณะคือเหมือนแน่นิ่ง
คุณวันดีพยายามไปอุ้มไปช้อนคุณยายลุกขึ้นนั่ง
พยายามจะช่วยนะคะแต่มันไม่สำเร็จนะคะ
ตอนนั้นก็ตกอกตกใจรีบโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปหากู้ภัยโทรศัพท์ไปหาโรงพยาบาล
บอกมาช่วยหน่อยช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไม่สามารถช่วยชีวิตคุณยายกลับมาได้นะคะ
ทีนี้ก็คาดกันเลยค่ะว่าผู้ตายหลังจากที่กินทานกล้วยเสร็จ
คลานไปคลานเพื่อเอาเปลือกไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน
แต่ไปไม่ถึงหมดสติซะก่อนนะคะ
ถามว่าญาติติดใจไหมสาเหตุการตาย
ญาติบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะคะ
แต่ว่าตามกระบวนการของกฎหมาย
แม้ว่าญาติเองจะไม่ติดใจการเสียชีวิต ศพของคุณยาย
ก็ต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลระยอง
ไปผ่าชนะสูตรพลิกศพดูว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
แล้วเดี๋ยวจะนำศพให้ญาติกลับคืนมา
มาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ผู้สูงอายุเนี่ยคือต้องดูแลใกล้ชิดจริง
ปัญหาที่มักจะเจอแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็คือล้ม
ล้มใช่ แล้วก็เนี่ยแหละอาหารติดคอ
คือเหมือนกับระบบการย่อยอาหารหรือการทานอาหารของคน

บางครั้งกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันติดคอได้ง่ายมากอันตรายนะ